คุณผู้ชมคะขณะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
คือทุกคนก็ส่งกำลังใจเข้าไปช่วยเหลือแหละ
แต่ก็ต้องระมัดระวังนะผู้ไม่ประสงค์ดี
ที่มีการใช้จังหวะห่วงเวลาแบบนี้ในการแอบอ้าง
เพราะว่ามีคนไปโพสต์เฟซบุ๊ก
เหมือนกับเป็นการขอรับเงินบริจาคค่ะคุณผู้ชม
โดยทางด้าน เฟซบุ๊ค ของสถานีตำรวจภูทรแม่สาย
ก็มีการโพสต์ข้อความเตือนประชาชน
เพราะว่ามีคนคนนึงเขาไปโพสต์ก่อนหน้าไง
บอกว่าขอเปิดรับเงินทานน้ำใจ

ช่วยตามหาทีมนักฟุตบอล สิบสาม คนในพื้นที่ถ้ำหลวง
ขอทานน้ำใจคนละเล็กคนละน้อย
แล้วก็ติดแฮชแท็กว่างดดราม่า

ตามที่เราวงให้สีแดงหน้าจอเนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้ พอตำรวจภูทรแม่สายเขาไปตรวจสอบเนี่ย
ทางผู้โพสต์เขาก็บอกว่า
เปิดรับบริจาคในกลุ่มเพื่อนเท่านั้นเอง
จะเอาสิ่งของไปให้เจ้าหน้าที่
ตำรวจเห็นว่าการรับบริจาคแบบนี้
มันตรวจสอบที่มาที่ไปของบัญชีของเงินบริจาคไม่ได้
ก็เลยบอกว่าหยุดเลยนะอย่าทำแบบนี้
รวมถึงมีการประชาสัมพันธ์ให้ทราบด้วยนะคะ
ฝากไปบอกว่าใครที่เห็นโพสต์นี้เนี่ย

เพราะเราไม่รู้นี่ว่าเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพหรือเปล่า
ทีนี้ทางด้านคุณแม่ของน้องโน้ต
หรือว่าเด็กชายประจักษ์สุธรรมวัยสิบสี่ปี
ต้องบอกว่าน้องโน๊ตเป็นหนึ่งในสิบสามชีวิต

คุณแม่ของน้องโน้ตก็คือนางรัฐดาว
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยแม่โดนแฮ็กเฟซบุ๊ก
แม่โดนปลอมไลน์ทักไปขอความช่วยเหลือ
ว่าแม่ขอความช่วยเหลือจากบุคคลต่าง

จะต้องการตามหาลูกที่ติดอยู่ในถ้ำ

ทีนี้แม่น้องโน๊ตก็เลยยืนยันนะคะว่าทางครอบครัวเองเนี่ย
ไม่ได้มีการเปิดรับบริจาคเงินแต่อย่างใด
ใครที่รู้จักแม่น้องโน้ต
แล้วอาจจะมีข้อความทักมาผ่านทางไลน์หรือเฟซบุ๊
คุณผู้ชมย้ำเตือนนะอย่าหลงเชื่อเป็นอันขาด
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านรองผบตรพลตำรวจเอก
เฉลิมเกียรติศรีวรคารพอรู้เนี่ย
ว่าทำไมนะมิจฉาชีพเขาใช้จังหวะนี้ทำแบบนี้เนี่ย
ก็เลยมีการสั่งเลยให้กองบังคับการปราบรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย
ตรวจสอบติดตามเลยต้องเอาตัวมิจฉาชีพ

เพราะว่าท่ามกลางความทุกข์ความเดือดร้อนแบบนี้
ยังมาใช้จังหวะโอกาสทำเรื่องไม่ดีด้วย
ตอนนี้ยังไม่รับบริจาคเงินแต่ว่าก็มีการพูดถึงเรื่องสิ่งของ
หากคนจะช่วยสิ่งของที่จำเป็นที่จะต้องใช้มีอะไรบ้างนะฮะ
คุณผู้ชมนะคะว่าตอนนี้ไม่รับเงินบริจาค
ต้องการสิ่งของอย่างเดียวสิ่งที่ต้องการ
คือไฟฉายคาดหัวต้องการประมาณ สามร้อย อัน
รวมถึงต้องการเชือกกู้ภัยความยาวประมาณ สองพัน เมตร
ต้องการเสื้อกันฝนรองเท้าบูธลุยโครน
ยากันยุงผ้าเย็นกล่องโฟมใส่น้ำแข็ง
แล้วก็ที่เหลือก็เป็นพวกเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยนะคะ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องการไฟฉายคาดหัวแล้วก็ถ่าน

อยากส่งไปให้จังเลยอยากบริจาคจังเลย
ผู้ชมให้เบอร์โทรศัพท์ในการติดต่อเอาไว้ด้วยนะคะ
คือ ศูนย์ ห้า สาม หก สี่ หก หก สอง เจ็ด ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าอาจจะต้องไม่เข้าไปถึงในพื้นที่
ในพื้นที่ต้องมีการกันพื้นที่ไว้นะครับเผื่อเหตุฉุกเฉินต่างนะครับ
แล้วก็ทางชาวบ้านเองทั้งในพื้นที่เชียงรายแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
เมื่อวานเขาทั้งนำน้ำดื่มทำอาหารและก็สิ่งของจำเป็น
เพื่อบำรุงร่างกายไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน
รวมถึงภาคเอกชนหลายทีมนะฮะ
ก็นำอุปกรณ์เครื่องใช้แล้วก็สิ่งของจำเป็น
โดยเฉพาะน้ำดื่มเข้าไปมอบให้นะครับ
อย่างจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
นำน้ำดื่มถึง ห้าพัน ขวดมอบให้กับเจ้าหน้าที่
ปฏิบัติงานในการช่วยเหลือครั้งนี้
กลุ่มสิงห์อาสาหรือว่ากลุ่มต่างมูลนิธิพระยาพิรมพักดี
ก็เข้าไปในการที่จะนำสิ่งของไปให้
แต่ต้องบอกว่าไปยังจุดที่เจ้าหน้าที่รับเท่านั้น
เพราะว่าตัวผู้ปกครองเองญาติเอง
ก็ยังต้องอยู่ในเต็นต์อยู่ในศูนย์ที่ทางเจ้าหน้าที่จัดให้
ซึ่งห่างจากปากถ้ำลงมาอีกประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรเลยนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญคนที่อยากติดตามข่าวสาร

อันนี้เจ้าหน้าที่เน้นย้ำนะคะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจริง
อยากให้รอติดตามข่าวสารอยู่ดีกว่า
แล้วก็การติดตามข่าวสารต้องติดตามจากสื่อที่เชื่อถือได้
เพราะว่าตอนนี้ข่าวในโลกโซเชียลมันเร็วเหลือเกิน
มีการแชร์กันไปเยอะแล้วก็บางเรื่องมันบั่นทอนหัวใจ
ดังนั้นอย่างไทยรัฐทีวีเองเวลาจะนำเสนอข่าวอะไร
เลือกแล้วก็กรองแล้วก็เช็คข้อมูล
กดติดตามไปในเพจของไทยรัฐแล้วก็ไทยรัฐทีวีได้เลยนะคะ

ซึ่งนอกจากเราอัปเดตหน้าทีวีแล้ว
คุณผู้ชมครับมาดูประสบการณ์ของคนที่เคยเข้าไปในถ้ำ
มีพระรูปหนึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าบุญพลัง
ที่จังหวัดกาญจนบุรีท่านเปิดเผยข้อมูลนะครับ
ท่านเคยเข้าไปในถ้ำแล้ว
ส่วนขณะนี้ที่ยังหาเด็กทั้งสิบสามชีวิตไม่เจอ
เพราะว่ามีสิ่งลี้ลับบังตาอยู่นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราติดต่อไปยัง
พระสมฤทธิ์รัตนยาโนเจ้าอาวาสวัดป่าบุญยพลัง
จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งท่านเคยเข้าไปในถ้ำหลวงมาแล้ว

ท่านเข้าไปที่ถ้ำแห่งนี้ถึงสี่ครั้งแล้ว
เพื่อทำสมาธิฝึกสมาธิวิปัสนา
รวมถึงทำพิธีกรรมต่าง
ครั้งล่าสุดเข้าไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย

เพราะว่าได้ไปทำพิธีทางศาสนาให้กับลูกศิษย

จากนั้นลูกศิษย์ได้ถูกวิญญาณเข้าสิง
ที่วิญญาณจะบอกให้ท่านเข้าไปในถ้ำนางนอน

ให้กับดวงวิญญาณที่อยู่ภายในถ้ำ

ก็เลยตัดสินใจเดินทางเข้าไปทำพิธีในถ้ำนะครับ
ไม่พบสิ่งมีชีวิตไม่มีแสงสว่างส่องเข้ามาถึง
ต้องใช้ไฟฉายส่องนำทาง

คดเคี้ยวกว้างและแคบสลับกันไป
บางส่วนเป็นแอ่งกระทะมีหินงอกหินย้อย
ช่วงหน้าฝนจะมีน้ำซึมเข้ามาเรื่อย
เวลาเดินต้องใช้ความระมัดระวัง
บางช่วงต้องก้มลงต่ำนะครับ

พระท่านก็ยืนยันว่าในถ้ำมีอากาศเพียงพอนะครับ
พระท่านบอกว่าสามารถสัมผัสได้ถึงวิญญาณหลายดวง

ส่วนเรื่องที่เด็กทั้งสิบสามคนเข้าไปในถ้ำหลวงแล้ว

ว่าน่าจะเกิดจากสิ่งลี้ลับบางอย่าง
ที่บังตาไม่ให้คนที่เข้าไปช่วยเหลือได้เห็น
เพราะมีเด็กในกลุ่มได้ไปลบหลู่เจ้าที่เจ้าทาง

อันนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าบุญยพลังบอกนะครับ
แต่คาดว่าเด็กอยู่ไม่ห่างจากที่พบรองเท้าแตะของเด็กมากนัก
เชื่อว่าทั้งหมดน่าจะอยู่ตรงซอกหรือหลืบไหนสักแห่ง
เพราะเด็กนั้นเคยเข้ามาในถ้ำก่อนหน้านี้แล้ว

รวมทั้งพระท่านยังเชื่อนะครับว่าขณะนี้
ทั้งหมดทั้งสิบสามคนยังมีชีวิตอยู่
และคาดว่าวันนี้ซึ่งเป็นวันพระ
จะพบทั้ง สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ภายในถ้ำครับ
มันมีอยู่คนหนึ่งเนี่ยนะที่มีอายุเยอะนะครับ อันนี้ทางฝั่งแม่สายนะครับ ที่รู้จักกันแล้วก็มีเซนส์ทางตรงนี้นะฮะเขาได้บอกผมมานะครับ บอกว่าไปลบหลู่เจ้าแม่นางนอนที่

บางทีด้วยความขนองปากที่เคยเคยเป็นเคยเข้าไปแล้วไม่ไม่เคยเกิดอะไรขึ้น

นะแล้วเขาก็จะสั่งสอนนี่คือสิ่งที่เขาบอกผมมานะครับ

จะสั่งสอนถ้าสั่งสอนก็เข้าใจว่า
วันพระนี้ก็คงจะปล่อยตัวออกมา

น่าจะพบเจอทั้งสิบสามชีวิตได้นะครับ

บอกจักรยานของเด็กหันหน้าไปทางปากถ้ำ
ลองดูไหมล่ะเหมือนกับเป็นการแก้เคล็ด
ว่าให้หันหัวจักรยานออกมานอกปากถ้ำ

แต่คือเขาก็บอกว่าพวกนี้คือทำแล้วสบายใจ